สวัสดีค่ะ บันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะ จะเจอกับเราสองสวัสดีค่ะ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะนับถอยหลังอีกเพียงไม่กี่ชั่วโมงนะคะ
เราก็จะได้ฟังคำตอบชัดจากปากของนักร้องหนุ่ม
เสียงนุ่มพี่ป๊อปปองกูลแล้วนะคะคุณผู้ชม
คือจะบอกเลยว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากสำหรับเรื่องของการคบซ้อนของพี่ป๊อปนะคะ
แล้วก็ไม่วายมีข้อมูลจากคนรอบข้างออกมาสปอยแล้วสปอยเล่า
ไม่ว่าจะเป็นล่าสุดคุณแบงค์ซึ่งอ้างว่าเป็นเพื่อนสนิทของคุณป๊อป
รัฐวิทย์อนันต์บุญสิริว่าเป็นเพื่อนสนิทกับคุณป๊อปตั้งแต่มหนึ่ง
ป๊อปรักกับอาจารย์ปลามาตลอดตั้งแต่สมัยเรียนจนเข้ามหาวิทยาลัย
กระทั่งป๊อปเข้าวงการก็ยังคบกับอาจารย์ปลาตลอด
เคยขออาจารย์ปลาแต่งงานด้วยแต่ตอนนั้นฝ่ายหญิงขอเรียนจบดรก่อน
ปัจจุบันอาจารย์ปลาสอนอยู่มรังสิตและจบปริญญาเอกจากมมหิดล
โปรไฟล์ดีมากและยืนยันว่าทั้งคู่คบกันจริง
และไม่เคยจดทะเบียนสมรสใดอย่างที่ลือกันอย่างแน่นอน
ส่วนอีกกระแสค่ะก็มีคนแห่ไปจับภาพดาราสาวคาริสา
ซึ่งไปเป็นพิธีกรนะคะงานแต่งที่จังหวัดนครนายก
พร้อมกับให้ข้อมูลว่าแท้ที่จริงแล้วคาริสานี่แหละแสบที่สุด
เพราะรู้จักทั้งโบและอาจารย์ปลาแต่ไม่ยอมบอกความจริงใดกับใคร
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะพอก่อนพอก่อนพอก่อนนะคะเรื่องมันชัดจะอีรุงตุงนางไปกันใหญ่แล้ว
ย้ำอีกทีค่ะว่า สี่โมงเย็นวันนี้ติดตามไลฟ์สดกับเพจไทยรัฐทีวีให้ดีแล้วกัน
นาฬิกาสี่สิบห้านาทีเดี๋ยวเรามาสรุปขมวดข้อมูลจากพี่ป๊อปอีกทีนึงว่า
จริงแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นคนเราเนี่ยมันจะสามารถคบซ้อนกันได้เป็นสิบปีได้จริงหรือ
สิ่งที่ชาวโซเชียลเขาตั้งข้อสงสัยณเวลานี้ก็คือ ฝ่ายหญิงทั้งสองคนเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องจริงหรือ
จริงแล้วเนี่ยพี่ป๊อปก็ได้มีการทวิตข้อความออกมาแล้วนะว่าทั้งคุณปลาทั้งคุณโบเนี่ย
ไม่มีส่วนรู้เห็นหรือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องใดกับเรื่องของการคบซ้อน
คุณป๊อปเนี่ยผิดเองเต็มประตูนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวเรารอฟังจากปากของคุณป๊อปอีกทีนึงเย็นนี้สี่โมงเย็นติดตามได้ทางเพจไทยรัฐทีวีของเรานะ
เรื่องความรักมันออกแบบยากมันมีรูปแบบของแต่ละคนนะคะเดี๋ยวเรามาดูแล้วกันว่ารูปแบบความรักของคุณป๊อปปองกูลที่จะแถลงเป็นยังไงนะ จ๊ะ ใช่